มาดูเรื่องฮือฮาที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้
งานแต่งงานนี้ทำไมเจ้าบ่าวเจ้าสาวถึงเอาโรงศพไปเป็นแบ็คกราวด์
ตกแต่งในงานแต่งของตัวเอง

คนเห็นก็เฮ้ยคุณมันงานมงคลไม่ใช่เหรอ คุณไม่กลัวเหรอ

ไม่ถือเพราะโรงศพทำให้เขาเจอกันได้รักกัน
เพราะสองคนนี้ทำงานในโรงงานประกอบโรงศพ
ฝ่ายชายประกอบฝ่ายหญิงโป๊สี
ประกอบกันไปโป๊ะกันไปประกอบกันไปโป๊ะกันไป

บกันอยู่สิบเดือนตัดสินใจเข้าพิธีวิวา
ไหนก็เจอกันในโรงงานประกอบโรงศพ
ก็เอาโรงศพมาเป็นฉากในงานแต่งซะเลย

ก็เพราะโรงศพทำให้เขาได้เจอกัน
เอาสิครับใครจะเอาไปทำแบบนี้ก็ไม่

ก็กลายเป็นเรื่องฮือฮาว่าเอ๊ะทำไมเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปอยู่ในงาน
แล้วทำไมงานนี้มีโรงศพโรงศพมีคนอยู่มีนอนอยู่หรือเปล่าหรือยังไง
นะฮะคนก็แปลกใจนะฮะคือในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าการโฟโต้เนี่ย
นะเขาเอาภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้แต่งหน้าทำผมจัดเต็ม
ใส่ชุดทงชุดไทยผู้ชายก็ใส่สูตรครึ่งท่อนข้างล่างก็เป็นโจงกระเบน
นะฮะไปถ่ายแล้วก็ลงในเฟซบุ๊คพร้อมระบุข้อความว่าเพราะการทำโรงศพ
ทำให้เรามาเจอกันงานแต่งงานเราจึงมีโลงมาเป็นพยานรัก
โลงใบนี้เจ้าบ่าวเป็นคนประกอบเจ้าสาวเป็นคนโป๊สี
ซึ่งภาพเหล่านี้คุณผู้ชมแน่นอนคนเห็นก็คือฮา ก็ตกใจ
โอ้โหเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปถามไปถ่ายกันเยอะทีเดียว
ทีมข่าวเราก็เลยติดต่อไปสอบถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้นะฮะ
ทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตโรงศพและโรงเย็น
ในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซา นะฮะ
เจ้าบ่าวคือคุณจักริตนามวิเศษอายุยี่สิบสามปี
เจ้าสาวคุณพรทิชาเมืองรำอายุสิบหกปีเท่านั้น
ทั้งคู่ก็เป็นคนงานอยู่ในโรงงานประกอบโรงศพแหม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงนี่เจ้าบ่าวกำลังประกอบเลยทีเดียวเชียว
จริงเจ้าบ่าวเนี่ยเจ้าบ่าวป้ายแดงเนี่ยบ้านเกิดอยู่มหาศาลคามนะฮะ
แต่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่มาทำงานเมื่อสองปีก่อน
แล้วก็ไปพบรักก็ไปเจอเจ้าสาวนี่แหละฮะ
นะฮะคบหาดูใจกันเพราะเจ้าสาวเขาก็เป็นคนโป๊สี
ลงศพในโรงงานนะคบกันไปสิบเดือนตัดสินใจแต่งงานกัน
ก็เลยมีไอเดียว่าเอ๊ะงานแต่งเราเราจะตกแต่งธีมอะไรดีว่ะ
นะฮะทีนี้เออเอางี้ละกันเอาโรงศพนี่แหละ
เราก็ทำกันเองนี่ว่าโป๊สีเราก็ประกอบกันเอง
ก็เอาไอเดียนี้ไปแต่งนะฮะไอเดียเป็นจริงแล้ว
ไอเดียเนี่ยเป็นเจ้าของของโรงงานโรงศพนะฮะ เพราะเขามองว่า ค่ะ
อ้าวก็เธอสองคนเป็นคนงานที่นี่แล้วเธอก็พบรักกันเพราะเธอ
ประกอบ โลงศพ น่าจะผูกพันกับโลงศพนะ แล้วก็ไม่คิดว่าการเอาโลงศพไปเป็น prop หรืออุปกรณ์ในการประกอบฉากในงานแต่งจะเป็นเรื่องอัปมงคลอะไร อะไปฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาหน่อยครับ ทำโลงศพ อา เออ ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไร แล้วสีลงมันก็เข้ากับ ทีมงานแต่งด้วย
พอมาจัดแล้วมันก็สวยก็ว่าสวยดีครับมันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเราทำเกี่ยวกับโรง
เราเลยลงมาจัดในงานแต่งแล้วก็ ที่เราทำแบบนี้เพราะเราเจอกัน
เราทำอาชีพทำโรงมาแล้วเอาโรงมาจัดแบบนี้เราก็ไม่ได้คิดว่ามัน
มันเสียหายหรือ มันเสียหายอะไร เพราะที่เรามาเจอกันได้ก็เพราะ
ทำโลงประกอบโลง เออเขาก็เขาก็คิดดีเนาะ ใช่
ก็โรงศพทำให้เขาเจอกันเขาก็ไม่ได้กลัวไม่ได้คิดว่ามันจะอับประมงคลอะไร
ถ้าหากว่าคุณทัศนัยไปเจอคนรักที่สวนสนุกก็อาจจะจัดทีมสวนสนุก
ผมจะเอาชิงช้าสวรรค์มา เออได้แขกขึ้นไปข้างบน อย่างนั้นแหละ
นะฮะเอออะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้เขาก็บอกว่าอะ
ก็แล้วจริงโรงที่ตั้งอยู่ในงานเนี่ยนะเจ้าสาวเป็นคนทาสีด้วยนะ
ทาสีเองด้วยแล้วก็มีคนในครอบครัวมาช่วยกันเขาเรียกว่ามาประดับลวดลายเห็นไหม
มันจะมีลวดลายต่างของโรงศพที่เป็นลายนูนขึ้นมาเนี่ยญาติเป็นคนช่วยประกอบ
มันทำให้โรงศพอันนี้มันมีมันมีมีความหมายมีคุณค่าในการจะเอาไปแต่งในงาน
ในงานแต่งของเขานะซึ่งเขาแต่งกันไปแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ยังไงก็ยินดีด้วยแล้วกัน กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง ใช่ ใช่ค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองนะคะ
สิ่งอื่นใจผมว่าคุณควรจะจดจำเพราะคุณน่ะ
ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ นั่นสิ
แต่งของคุณนี่โด่งดังคนทั้งประเทศเห็นเลยนะ

ใช่ค่ะไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
เรียกว่าเป็นการวิวาแบบร่วมหอลงโรงจริง

ยินดีด้วยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ